บางคนหา วิธีการสังเกตคืออยู่ด้านบนสุดแถวบนสุดเลยนะคะ ใช่ครับ
เขียนว่าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับพิเศษหนึ่งร้อยวัน

คือข้างในพบแน่นอนสำหรับบันทึกประวัติศาสตร์ค่ะ
เพราะว่าอันนี้คือหนังสือพิมพ์ปกติ
แต่ว่าคุณผู้ชมครับข้างในจะเป็นแบบนี้อยู่ด้านในนะครับ
ซึ่งเมื่อคุณผู้ชมเปิดด้านใน
ก็จะเห็นนี่ครับหนังสือพิมพ์ฉบับพิเศษฉบับนี้
วันน้อมอาลัยในหลวงภูมิพล
ผมขออนุญาตที่จะเปิดแบบเต็มนะครับ

ก็จะมีสองพาร์ทสองส่วนเช่นเดียวกัน
นี่นะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ เป็นแบบนี้นะครับ
นี่แหละครับความพิเศษของหนังสือพิมพ์ฉบับประวัติศาสตร์นี้
ดังนั้นนะครับเมื่อวานนี้เริ่มกดปุ่มในการจับจัดพิมพ์
เพื่อที่จะส่งถึงมือของพี่น้องประชาชน
เช้าวันนี้ท่านไปซื้อหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ท่านก็จะได้รับหนังสือพิมพ์ฉบับพิเศษที่มีการสอดแทรก
หน้าของหนังสือพิมพ์ร้อยวันน้อมอาลัยในหลวงภูมิพล
แผ่น สี่สีทุกหน้าจริงนะครับ
ซึ่งเมื่อวานนี้นะครับหลังจากที่กดปุ่มผลิตเรียบร้อยแล้ว
ล็อตแรกไทยรัฐนำไปมอบให้กับประชาชน
ที่ สนาม หลวง ครับ บริเวณท้องสนามหลวงรวม ทั้งอีกส่วนหนึ่ง สองหมื่น ฉบับ
มอบให้กับสำนักพระราชวังด้วยค่ะ
เนื่องในวาระหนึ่งร้อยวันแห่งการเสด็จสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ที่ทรงเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งประเทศ
เครือไทยรัฐกรุ๊ปค่ะได้จัดทำหนังสือพิมพ์ฉบับพิเศษ
รวบรวมเป็นบันทึกประวัติศาสตร์ฉบับเต็มค่ะ
เราตั้งใจว่าหนังสือพิมพ์ฉบับนี้
เราอยากให้ประชาชนคนไทยทุกคนมีโอกาสเข้าถึง
เราก็เราก็คิดกันค่อนข้างเยอะนะคะ
หาวิธีการว่าจะทำยังไงให้มันถึงมือประชาชนได้ได้ทุกคนจริง

เป็นเหมือนบันทึกประวัติศาสตร์ของประเทศนะคะ
ก็ส่วนหนึ่งเราก็เลยสอดแนบไปกับหนังสือพิมพ์ฉบับ
ประจำวันที่ ยี่สิบ หรือ ยี่สิบเอ็ด มกราคมนะคะ
เมื่อวานนี้คณะผู้บริหารไทยรัฐและผู้ประกาศข่าวไทยรัฐทีวี
เดินทางไปมอบหนังสือพิมพ์ฉบับพิเศษนี้นะคะ

รวมถึงแจกให้แก่แก่ประชาชนที่ไปเข้ารอกราบถวายสักการะพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ เก้า
และมอบให้ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสิริราช
ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
พร้อมอธิบายการชมผ่านแอปพลิเคชันไทยรัฐ เอ อาร์ ด้วยนะคะ
ใช่นะครับเมื่อวานพี่น้องประชาชนก็ได้รับถึงมือแล้วนะครับ
ตั้งแต่บันทึกเหตุการณ์สวรรคตของพระองค์ท่านนะครับ
พระราชประวัติตั้งแต่ทรงพระเยาวัยจนสวรรคต
พระราชกรณียกิจทั้งหลายทั้งปวงที่ ท่านได้ใช้เวลาเจ็ดสิบปี
ในการทุ่มเทชีวิตทุ่มเทพระวรกายเหนื่อยยาก
การทำงานเพื่อประชาชนชาวไทยนะครับ
ก็เป็นสิ่งที่เราบันทึกไว้ทุกอย่างรวมทั้งสิ่งละอันพละน้อย
เช่น เรื่องราวเล็กๆน้อยๆเรื่องพระสหายเรื่อง สุนัขทรงเลี้ยงเรื่องดนตรี
สำหรับวันนี้ได้วางจำหน่ายแก่ประชาชนเป็นวันแรกแล้วนะคะ
เนื้อหานอกจากจะทรงคุณค่าแล้ว

ใช่ค่ะยังช่วยสร้างอรรถรสในการรับชมอีกด้วยนะคะ
สำหรับหนังสือพิมพ์ฉบับพิเศษฉบับนี้
มีประชาชนที่ได้รับนะครับเมื่อวานถึงกับหลั่งน้ำตาเหมือนกันนะครับ
เพราะว่าเป็นหนังสือพิมพ์ฉบับพิเศษจริง
ในการที่จะติดตามหนังสือพิมพ์ฉบับนี้ได้หลากหลายอารมณ์นะครับ
ก็คือมีทั้งอารมณ์เศร้าอารมณ์แห่งความคิดถึงในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ

คุณผู้ชมที่อยู่ในเขตพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลนะคะ

และเป็นหนังสือพิมพ์ฉบับประจำวันที่ ยี่สิบ มกราคมพุทธศักราช
คืออาจจะเห็นเหมือนหนังสือพิมพ์ปกติทั่วไปนะฮะ
ตั้งใจในการจัดพิมพ์หนังสือพิมพ์ประวัติศาสตร์นี้
ได้ข่าวว่าคือรอกันตั้งแต่หลายวันแล้วนะครับ
รอกันที่จะได้พบหนังสือพิมพ์ฉบับนี้

จะไปรอที่แผงหนังสือตั้งแต่เช้า
เพื่อจะได้รับหนังสือพิมพ์ฉบับนี้